ท้ายข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะแวะหน่อยเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อยเย็นนี้นะคะ
ยื่นให้สารรัฐธรรมนูญตรวจสอบคุณสมบัติของสสทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล
สสไปถือหุ้นแล้วก็ขาดคุณสมบัติ
สมาชิกภาพการเป็นสอสอหรือเปล่า
ลามปามถึงสวด้วยนะ ยี่สิบเอ็ด สวตอนนี้ก็เตรียมอยู่ด้วย
คุณผู้ชมวันนี้สอสอภักดิ์พลังประชารัฐค่ะที่สุดแล้วตัดสินใจเลยนะคะ
เข้าชื่อยื่นคำร้องให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัย สามสิบสาม สสพรรคฝ่ายค้าน

เขาบอกว่าอันนี้ที่ทำไม่ใช่เป็นการตอบโต้ย้อนสอนแต่ประการใด
แต่อยากให้เกิดบรรทัศน์และมาตรฐานเดียวกัน
หลังจากที่เมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนูล
มีคำวินิจฉัยออกมากรณีที่สส พรรค ร่วมรัฐบาล มีพรรคร่วมรัฐบาลถูกแล้ว
ฐบาลเนี่ยนะคะสามสิบสองคนที่บอกว่าอาจจะเข้าข่ายเรื่อง ของการ ถือหุ้นสื่อ แต่ไม่ต้องยุติบทบาทการเป็นสสแล้วก็ เก้าคนเนี่ยยกคำร้องไปเมื่อวาน นี้ค่ะ ถือหุ้นสื่อ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้นายชัยวุฒนาคมานุสร
สสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐค่ะ
ตัดสินใจเลยนะคะรวบรวมรายชื่อสอสอห้าสิบเอ็ดคน
ไปยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษดร
เพื่อขอให้ดำเนินการส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยคุณสมบัติสมาชิกภาพสสพักฝ่ายค้าน
ทีเดียวตอนแรกจะยื่นห้าสิบห้ารายชื่อ
แต่ตัดสินใจเอาใหม่เพราะว่าเมื่อวานนี้
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยออกมา
ก็เลยใช้แนวทางนี้แหละเป็นบรรทัศน์
ที่สุดแล้วก็เลยยื่นสามสิบสามรายชื่อนะคะ
ให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยว่า
สามสิบสาม คนเนี่ยอาจจะขาดคุณสมบัติการเป็นสสปมถือหุ้นสื่อหรือไม่
จากที่ก่อนหน้านี้จะยื่นคำร้องผ่านช่องทาง
สารรัฐธรรมนูลโดยตรงในนามส่วนตัว
เพราะเกรงว่าหากเข้าชื่อสอสอเพื่อยื่นผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
อาจจะมีขั้นตอนการตรวจสอบที่ยาวนานมากขึ้น
ไม่ทันใจไงแต่เมื่อได้ปรึกษาหารือกันในพักแล้ว
ตัดสินใจค่ะยื่นเรื่องต่อประธานสภาพผู้แทนราชดร
แบบเดียวกันกับที่พักอนาคตใหม่ก็คือคุณ ปิยบุตรแสงกนกกุล
ไปยื่นเรื่องให้กับคุณชวนหลีกภัยประธานสภาพผู้แทนราชดร
คุณชวนหลีกภัยทำหน้าที่บุรุษปรายศนีย์
ไปส่งต่อเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้ก็มีคำวินิจฉัยออกมานะคะ
เขาบอกว่าอยากให้ใช้แนวทางนี้เป็นแนวทางเดียวกัน ให้มันเหมือนกัน

สำหรับการยื่นตรวจสอบรายชื่อผู้ถือหุ้น
ก็ไปตรวจดูที่ใบบริคลสนทิ
ก็คือแบบฟอร์มในการจัดตั้งบริษัทนั่นเองนะคะ
ที่มีการไปจัดจุดกับกระทรวงพาณิชย์
ว่ามีวัตถุประสงค์การจดทะเบียนบริษัทอย่างไร
ส่วนรายละเอียดหรือรายได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจการ
สื่อมวลชนหรือไม่อันนี้เป็นหน้าที่ของสอสอฝ่ายค้าน
ที่จะต้องไปชี้แจงต่อสาร ยืนยันว่าการยื่นหนังสือให้ตรวจสอบคุณสมบัติสส.
ไม่ใช่การตอบโต้กันไปมาแต่เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ที่ให้ทุกคนต้องตรวจสอบและคำร้องนี้ก็เป็นแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญ
ที่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการพิจารณากันมาแล้ว
ขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งค่ะเรื่องของหนังสือบริคลสนทิ
ก็เป็นแบบฟอร์มในการที่จะไปจดตั้งจัดตั้งบริษัท
ซึ่งจริงแล้วก็มีวัตถุประสงค์ไล่มายาวมาก
หนึ่งในทั้งหมดหลายข้อเนี่ยสี่สิบสาม ข้อที่ สี่สิบสาม เนี่ยมันเป็นติ่งของเรื่องของสื่อไง
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าอยากให้สารรัฐมนูลใช้มาตรฐานแบบนี้นะคะ
ทีนี้นายทศพลเพ็งส้มสสนนทบุรีแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมฝ่ายกฎหมาย
ของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าการต่อสู้คดีของ ยี่สิบเอ็ด สสพรรคพลังประชารัฐ
ที่ศาลเองรับวินิจฉัยว่าเข้าข่ายการถือหุ้นหรือไม่
ว่าให้สอสอแต่ละคนเมื่อวานนี้รับแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำหลังจากนี้คือสอสอแต่ละคนต้องรวบรวมข้อเท็จจริง
และยกร่างคำชี้แจงให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้า
แต่ยังต้องรอเอกสารหลักฐานจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นจึงยังไม่สามารถบอกได้ว่า
จะขอขยายเวลาจากเดิมที่สารรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้คือ
รับคำร้อง สามสิบสอง สสใช่ไหมว่าอาจจะเข้าข่ายถือหุ้นสื่อ
เป็นในส่วนของพักพลังประชารัฐ
เอ็ด คน เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยเดี๋ยวต้องยกร่างคำร้องไปชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ

เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะจากที่เดิมสารให้สิบห้าวัน

ลักษณะเป็นการเขาไม่ให้พ่อบอกว่าเขาไม่ได้ตอบโต้กลับ

ไปดูประเด็นที่มาของเรื่องนี้กันก่อนนะคะก็คือ
เริ่มแรกเลยก็คือพักอนาคตใหม่ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลเนี่ย
ตรวจสอบคุณสมบัติสสสี่สิบเอ็ดคนในฝากฝั่งรัฐบาล
สรุปแล้วก็คือสารรับวินิจฉัยในสามสิบสองไม่รับในเก้านะคะ
แต่ว่าในสี่ในสามสิบสองที่รับวินิจฉัย
มันไปปรากฏรายชื่อสี่คนซึ่งติดโผล่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี
ประกอบด้วยใครบ้างคุณนัทพลทีพสุวรรณ
คนนี้จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะ

พรรคพลังประชารัฐ ใช่นะคะ พลังประชารัฐ

แล้วก็หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลสี่รายชื่อนี้
ถ้าจะต้องได้รับการวินิจฉัยจากสารรัฐธรรมนูญ

คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

สอสอที่มีสี่รายชื่อ
สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องว่าถือหุ้นสื่อ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นสี่คนซึ่งติดอยู่ในโผล่เนี่ย
ถามว่านายกรัฐมนตรีคิดอย่างไร
บอกว่านายกรัฐมนตรีจะคิดอย่างไรส่วนตัวไม่ทราบ
และทั้งหมดจะมีผลกระทบหรือไม่
ขึ้นอยู่กับผลการวินิจฉัย
ของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ